รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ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

จะเป็นหนึ่งชั่วโมงความอัศจรรย์นะครับ

มูไนท์ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
มูเตรูไม่เข้าใครออกใครครับ

เขาบอกว่าเป็นปรมาจารย์ด้านสตันม้านะครับ
เขามีฉายาด้วยนะม้าธมิน

เขาบอกว่าเขาเป็นผู้อยู่เบื้องหลังคิวบูธด้านม้านะฮะ

เป็นครูสอนการขี่ม้าให้กับนักแสดงหลายต่อหลายคนเลย

เบื้องหน้าเนี่ยเขาฝากผลงานไว้มากมายเลย
ภาพยนตร์เรื่องตำนานสมเด็จพระนเรศวรเขาก็ร่วมด้วย

ล่าสุดละครฟีเวอร์แห่งปี
บุภเพสันนิวาส

วันนี้นี่เขาไม่ได้มาสอนเราขี่ม้านะครับ
แต่ว่าจะมาเล่าประสบการณ์การถูกผีหลอก
แล้วที่สำคัญเขาศรัทธาในหลวงปู่ทวดมาก
ขอต้อนรับครูแอ้นมาธมินกันเลยฮะ
เชื่ออย่าลบหลู่ เชิญครับสวัสดีครับ

ตอนนี้ไปไหนมาไหนนี่เขาไม่เรียกครูแอนแล้ว

คนที่แบบสมจริงสมจังมากๆกันเลยเข้าเรื่องเลย
กว่าก่อนที่จะโดนผีหลอกเนี่ย

มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับผมตัวผมเอง
แล้วก็เกี่ยวกับ ครอบครัวผม
ก็ขออนุญาตโปรดใช้วิจารณญาณนะครับ

แล้วก็เข้ามานั่ง

จำได้แม่นเลยว่าผมนอนตะแคงอยู่ นอนตะแคงด้านด้านซ้าย
แล้วท่านก็นั่งแมะลงมาผมว่ามีคนนั่งที่ปลายเท้า
ใครก็คิดว่าเป็นคนในครอบครัวเป็นคุณพ่อหรือคุณแม่
แต่เปล่าครับผมก็รู้ในความรู้สึกว่าลืมตาขึ้นมามอง
เห็นผู้ชายแก่ผิวดำเมี่ยงเลยฮะ
ผิวดำเลยดำทั้งตัวเลยฮะ แต่ ห่มจีวร แสดงว่าเป็นพระ
ห่มจีวอนนี่ออกสีส้มทองเลยฮะทองมากเลยฮะ
ไม่ใช่พระทั่วไปอย่างนี้ ไม่ใช่พระทั่วไปครับ
แต่ตัวดำงอมอย่างนี้ฮะแล้วก็ค่อยหันมามองผม
แล้วก็ยิ้ม ยิ้ม ให้ผมอย่างนั้นนะผมก็เอ๊ะทำไม ทำไม ฮะ
คนแก่คนนี้ถึงมานั่งยิ้มให้ผม รู้สึกแบบปิติ นะครับ
แล้วก็ละคนกับการสงสัย นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูว่า
องค์ที่ที่คล้ายกับองค์นี้ผมนำมาให้ด้วย
องค์อย่างนี้เลยครับดำอย่างนี้เลยครับเหมือนอย่างนี้เลยฮะ
แล้วก็ผ้าจีวรก็เหมือน แล้วก็จีวรแบบนี้เป็นทองแบบนี้เลย
แล้วทำไมตอนนั้นถึงคิดว่าเป็นหลวงปู่ทวด

ยังไม่รู้เลยครับผ่านไปหลายปีฮะ

จริงครับจริงครับเป็นพระบูชาหลวงปู่ทวดฮะ

หลังจากนั้นพอเรียนไปถึงชั้นม๔
เห็นบอกว่าไปเจอเหตุการณ์เฉียดตายครับผม
ตอนนั้นผมอยู่มัธยมก็คือ
บ้านเนี่ยจะเป็นบ้านเช่า

คนที่อยู่ชายน้ำก็จะมีการหาปลา
ผมคนหนึ่งตอนนั้นอยู่มัธยม

ผมก็จะหาปากกับเขา
แต่วิธีการหาปลาของผมคือ

ช็อตกันที่มีต่อไม้ยาวๆแล้วก็ใช้สายสายสาย ไฟนะครับ เสียบไป เราไปจำคนอื่นเขาทำกันเราก็เลยเอามาดัดแปลงทำก็คือเอาตะกร้อที่เขาขายก๋วยเตี๋ยวก็ดัดแปลงเป็นไม้ยาวๆแล้วก็ต่อสายไฟไปเสียบ ปลั๊กข้างบน ก่อนที่จะต่อก็คือน้องชายเนี่ยทำการบ้านอยู่บน อ่า อ่าอ่าอ่า สายไฟต่อ ครับอืม

เดี๋ยวจะลงไปช็อตปลาถ้ายังไงแล้วเนี่ย ถ้าพี่ตะโกนขึ้นมา
ให้ดึงปลั๊กไฟออกช่วยดึงออกให้หน่อยนะ
ก็รับปากเออแต่ไม่ได้หันมามองผมหรอก
ครับเขาก็รับปากเอออย่างนั้นแหละแล้วผมก็ลงไปที่ใต้ถุน

ได้ครับโอ้เยอะเลยครับปลาซิลปลาสร้อย
ที่เขาเรียกกันปลากระทงเหวอะไรพวกนี้ครับ
ได้มาเยอะเสร็จแล้วเราก็คิดว่าเออน่าจะพอแล้วทำกับข้าวได้แล้ว
เราก็ตะโกนเรียกน้อง ที่อยู่ข้างบนบอกว่า
อ้นเอ้ยน้องน้องชื่ออ้น อ้นถอดปลั๊กให้พี่หน่อย
เขาบอกเออ มีเสียงตอบกลับมาด้วย
เออ ฮะสองครั้งเราชัวร์เลยว่าโอเคน้องรับรู้รับรับทราบแล้วก็ถอดปลั๊กให้แล้ว ตอบกลับมาอีก
กลายเป็นว่าหลังจากนั้นผมก็ ตัดสินใจดึงสายไฟ
เมื่อมือสัมผัสสายไฟเท่านั้นแหละครับมันอย่างนี้เลยครับ
ช็อตตัวผมเลยฮะ ช็อตเลยแบบสั่นเลยฮะกระตุกอย่างแรงเลยฮะ
วิ่งวิ่งวิ่งแล้วผมก็วิ่งจริงฮะวิ่งวิ่งลอดใต้ถุนบ้าน
ซึ่งใต้ถุนบ้านถ้าเรายืนตรงปุ๊บนี่หัวก็ต้องพอดีเลย
ด้วยความที่ผมวิ่งเร็วมากแล้วก็แบบว่าคือจะเอาชีวิตรอดจากสายไฟจากพันธนาการให้ได้
หัวผมไปชนใต้ขื่อใต้รอดนะครับ
ปึ้งเนี่ยฮะยังเห็นอยู่เลยว่ามันบวมอยู่ตรงกลาง
ถ้าสังเกตดี ตรงนี้เลยครับเหมือนก้นบาทนะครับมันจะนูนปูดออกมาอย่างนี้ครับผมเนี่ยฮะอยู่ตรงกลางนี่เลย ใช่ใช่
นั่นแหละคือตำแหน่งที่ผมโดนแล้วก็จำจนถึงทุกวันนี้แล้วก็จะจำไปตลอดชีวิต
พอชนแล้วผมก็สลบเลยฮะ หงายหลังสลบนอนไปเลยถ้าเกิดว่ามือผมยังกำสายไฟอยู่
คุณหนุ่มคิดว่าผมจะเป็นยังไง ใช่ไหมครับคุณมดดำครับเรียบร้อยแน่ๆดีครับ มือหลุดจากสายไฟ ตาย
หลังจากที่ผมช็อตปลาแล้วก็ฟื้นขึ้นมาผมก็เก็บข้าวของให้เรียบร้อย
กลัวแม่จะตีกลัวแม่จะเอ็ดเราต้องทำลายหลักฐานทุกอย่าง
พอผมขึ้นมาบนบ้านเชื่อไหมครับว่า น้องผมไม่อยู่แล้ว
เขาจัดเรียงของเรียบร้อยเขาออกไปข้างนอกแล้วสายไฟยังเสียบอยู่ที่เดิมฮะ
แล้วเสียงที่ตอบกลับมาเออเออ นี่ฮะมันเป็นปริศนาจนถึงทุกวันนี้ฮะไม่ตาย
ไม่ตายครับ เปลี่ยนเลยครับ แต่ชีวิตเปลี่ยน

เจอดีเลยครับหลังจากที่ พอคืนวันนั้นผมรู้สึกเพียมาก
ผมก็เลยขออนุญาตแม่อยากจะไปนอนด้วยรู้สึกไม่ค่อยสบายใจ
ก็เข้าไปนอนด้วยแม่ก็จะมีเตียงหกฟุตมีน้องนอนอยู่ฝั่งด้านนู้น
แล้วแม่ก็นอนกลางแล้วก็จะเป็นที่ว่างผมก็เข้าไปนอนลิง
พอนอนไปสักพักนึงเคิมเหมือนจะหลับก็ได้ยินเสียงกิ๊กอยู่ตรงที่ปี๊บ
ปี๊บข้าวสารก็ได้ยินแล้วก็เลยปล่อยปล่อยไปมันก็จะเงียบหายไป
พอหลังจากเยี่ยมหายเสร็จปั๊บผมก็จะกำลังจะหลับแล้วล่ะฮะ
กำลังจะจะฝันอะไรแล้วก็ได้ยินเสียงอีก
อันนี้เสียงเหมือนหนูผีอะครับ

หนูผีมันจะเป็นหนูเป็นพันชนิดหนึ่งที่มันเป็นตัวเล็ก
แล้วก็จมูกยาวมีเหมือนคล้ายงวง
มันไม่ใช่เป็นหนูที่เป็นผีนะ

หลังจากนั้นผมก็เลยไปอุ้ม

เพลียก็เพลียก็เลยลุกขึ้นไปอุ้มปี๊บมาไว้ข้างเตียง อืม
พอไว้ข้างเตียงนี่มีความรู้สึกว่า

ถ้าเก่งจริงมาแน่จริงมาเจอกัน

ผมก็นอนพอนอนสักพักหนึ่งเคิ้มหลับ
พอเคิ้มหลับ ผมก็ว่าตาผมอะบังเอิญ

มุมด้านด้านด้านขวาปลายเท้าด้านขวา
ค่อยลอยเข้ามาชัดขึ้นชัดขึ้นชัดขึ้นจนเป็นหน้าที่ชัดเจนมาก
แล้วเข้ามาใกล้ใกล้ใกล้มันตัวใหญ่ขึ้นแล้วมันทับตึ้งลงมาอย่างเงี้ยฮะ
ทับที่หน้าอกเลย ด้านหน้าอยู่เงี้ย เออ
ชนหน้า ชนหน้าอย่างนี้เลยครับ ชนหน้าแล้วพูดว่า มึงแน่นะ
แล้วผมก็พยายามต่อสู้ต่อสู้แบบรุนแรงมาก
คือแบบพยายามที่จะสะบัดตัวออกไม่ออกครับเหนื่อยก็เหนื่อย
ท่องคาถาฮะ คาถาทุกอย่างที่แม่เคยให้
ผมก็พยายามท่องนะครับพยายามไล่ผีก็จะมีคาถา
ไม่ไปอะ ไม่ไปอะมึงแน่นักเหรอก็อยู่อย่างนั้นครับ นี่ไง

ผมก็ท่องจริงผมตอนนั้นผมยังไม่มีคาถาของหลวงปู่ทวด
แต่ผมท่องคาถานี้ครับ
ปะโตเมตังปะระชิวินังสุกโตจุติจิตตะเมตะนิพพานังสุกโตจุติ
แล้วผมก็พลิกตัวปุ้งดูทำไมรู้ป่ะครับ
ผมตกไปกระแทกกับปี๊บฮะ กระแทกกับปี๊บปึ้งครับผม
ล้มระเนระนาดเลยครับแล้วผมก็ตกใจตื่นเลยตื่นตื่นตอนนั้นเลยครับ
บอกว่าแม่ไม่ไหวแล้วโดนหนักมากเลยเนี่ยโดนแล้วก็เล่าให้คุณแม่ฟัง

งั้นเดี๋ยวเราออกไปข้างนอกนะครับไปทำบุญกรวดน้ำ
แล้วก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร
หรือว่าสรรพสัตว์ทั้งหลายที่เราเคย
ล่วงเกินหรือเคยทำเคยฆ่าเขามา

หลังจากหัวกระแทกหัวก็เจ็บจนตกเตียงอีก

เห็นว่าพอมาเรียนที่วิทยาลัย

ที่สำคัญเนี่ยมานอนวันแรกนะครับ

เจอของดีเข้าเลยครับด้วยด้วยด้วยความที่ว่าฐานะทางบ้านยังไม่ไม่ไม่ดีเท่าที่ควร นะครับยังไงฮะครับ
ก็เราก็อยากจะช่วยประหยัด แล้วก็อยากจะหางานทำเราก็เลยประหยัดทางบ้านก็โดยการไปอยู่วัดนะครับ
คืนวันแรกที่ผมไปนะผมไปหาหลวงพ่อเลยประมาณสักสี่ทุ่มขออนุญาตผมอยากจะมาอยู่ที่นี่นะครับ
ท่านก็บอกเอาสิได้เอากุญแจไป แล้วท่านก็ชี้บอกนั่นน่ะไปทางนั้น เป็นกุฏิสองชั้น ด้านบนเป็นเรือนไม้ข้างล่างเนี่ยเป็นห้องเหมือนปิดทึบหมดเลยครับ อืม เออ
แล้วก็จะมีช่องอากาศที่มันเป็นแบบคล้ายๆ ที่เป็นช่องลมฮะ โอ้ยลมเข้าโกกสบายเลย อยู่คนเดียวด้วยครับ ช่องลม คือเรียกว่าสบายแล้วตรงนั้น อยู่คนเดียวด้วย ไม่ต้องไปปรับ
ไม่ต้องครับผมขอเข้าไปเช็คก่อน เช็คห้องก่อนก็คือ ผมได้กุญแจเนี่ยกุญแจเป็นกุญแจแม่เหล็กถ้าปั๊บมันก็จะลั่นตึ้งแล้วก็เปิดออก ทันสมัยครับหลวงพ่อทันสมัยมากเทคโนโลยีหลังจากนั้นผมก็เข้าไปในห้องปึ้งพอเข้าไปปุ๊บมันรู้สึกเหมือนวูบออกมา ไอ้วูบนี่คือมันมีกลิ่นกลิ่นสายังไงครับ เช็คปุ๊บ โอ้โห บๆหืนๆหน่อย แต่เราก็ไม่ได้คิดอะไรเพราะว่าคิดว่ามันเป็นห้องเก็บของห้องมันอาบนะครับผมก็คิดว่าเอาละได้ละได้ที่มีเป้อันหนึ่งก็วางปุ๊บแล้วก็เอา
ภาพไป ตรงกลางมันจะเป็นแท่นศิลาคล้ายๆกับเขาตั้งปูนขึ้นมาเป็นสี่เหลี่ยม ทราบไหมครับว่าเป็นแท่นอะไร

ก็ดึงกันไปดึงกันมาอะไรประมาณเนี้ยนะครับแล้วก็มีเสียงคุยกันแล้วก็หัวเราะแล้วก็ห่างออกไป หลังวัด
นะครับตอนนั้นก็จะจะหลับแล้วครับ ได้ยินเสียงอีกครับ ได้ยินทีนี้เดินย้อนกลับมาแล้วก็ไม่ได้ ได้ยินแล้ว
คนจะเป็นคน กลุ่มใหม่ อะไรเงี้ย แต่กลายเป็นว่าคนกลุ่มเดิมนะครับไอ้เจ็ดแปดคนเนี้เดินมา ทีนี้เดินผ่านข้างหลังฮะไม่ คนเดินผ่านไปมาเออเข้าใจ อ่า
ได้ผ่านข้างหน้าแล้วแล้วก็พูดกันใกล้เข้ามาจนแบบว่าเนี่ยระยะประมาณเนี้ยครับกั้นแค่เพียงแค่ผนัง หยุดอยู่ตรงนี้หยุดที่ปลายเท้า พอหยุดที่ปลายเท้าเสร็จปั๊บเนี่ยผมได้ยินทะเลาะกันฮะ ดึงมั่งอะไรมั่งเสียงโวกเวก โวยวาย ผมว่าเฮ้ยมันทำไมเสียงดังมากเลยรบรบกวนผมเหลือเกินผมไม่อยากที่จะจะจะ ฟังเพราะผมจะนอืม อ่า ก็คุยกันใหญ่เลย เออเออ เออ เออเอออนฮะผมก็เลยแอบลุกขึ้นนั่งแล้วก็มอง มองที่บานเกล็ดนะ อ่าอ่าอ่า เห็นเป็นคนใช่ครับเป็นบานเกล็ดช่องลม ก็เห็นเป็นคนดำๆ
สึกเป็นคนแปลกๆเสื้อผ้ามันขาดวิ่นเสื้อดำๆมอๆครับกางเกงก็เหมือนแบบเป็นเกงดำๆเป็นลายอะไรประมาณนี้ครับทึมๆ ฮะแล้วต่างคนก็ต่างดึงกันต่างคนต่างจะเดิน อืม

หาเรา ผมก็แอบมอง เชื่อไหมครับว่า เห็นเป็นเท้าจริงครับแต่ไม่

ก็ยังฟังไม่ได้สับเป็นภาษายังไงแบบ
ทำไมตัวเรายังนอนอยู่เนี่ย โกอินเตอร์

ไปเจอกับผีที่ประเทศอินโดนีเซีย ใช่ครับ
ซึ่งอันนี้แหละเขาบอกเด็ดจริงดุจริง

ดังแชะแชะเหมือนคนเท้าเปียกอะครับ

ลืมตาเพราะมันมันมันเหมือนประมาณว่าคนเนี่ยยืนจ้องมองอยู่

ผมก็รู้สึกอึดอัดผมก็ค่อยมอง

มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร
แค่นั้นยังไม่พอเห็นบอกว่าตอนหนุ่ม

ไปเป็นสตันโชว์อยู่ที่สวนสัตว์แห่งหนึ่ง

ต้องบอกอย่างนี้ครับตั้งแต่ตอนที่เป็นเด็กเนี่ยครับผมชอบม้า ชอบคาวบอย
ก็อยากจะเป็นนักแสดงคาวบอยอยากจะเป็นคนขี่ม้านะครับควงปืนยิงปืน

ก็เลย ไฟฝันไว้ตั้งแต่นั้น มีบริษัทเนี่ยครับ
หลังจากที่ผมจบปุ๊บนะฮะบริษัทนี้เปิดรับเปิดรับสมัคร
พอไปสมัครปุ๊บเนี่ยผมเป็นสามคนแรกที่เข้าไปเป็นยุคบุกเบิก
ไปอยู่ที่สวนสัตว์อยู่ที่มีการโชว์สตันมงสตันแมน

แถวนั้นมันจะมีบ่อน้ำใหญ่เป็นบ่อสกีโชว์สำหรับการแสดงโชว์

แต่ได้ยินข่าวว่าตรงนั้นเขาตักหน้าดินออกไปแล้วก็มันเป็นบ่อ
เสร็จจากงานปุ๊บเราก็จะไปหาปลากัน

พอผมพายออกไปสักพักนึงผมได้ยินเสียงจ้อม
แล้วก็มีคนคุยกัน เออ ในบ่อ มีคนคุยกันในบ่อแต่ว่าเป็นแบบชายป่ากกอะครับ ริมตลิ่งใช่ ริมตลิ่ง
ก็ได้ยินเสียง พอเราพายออกไปนิดนึงเราก็ตะโกนบอกเป็นไงบ้างได้เยอะไหม
แต่ตะโกนบอกใครครับแถวนั้นไม่มีบ้านคนเลย แต่ไม่ได้ฉุกคิดอะไร
ก็คิดว่าคนได้ยินเสียงอะคิดว่าเออมีใครอยู่ก็ตะโกนถามใช่ไหม
พูดแล้วขนหัวลุกไปถึงข้างหลังจริงครับเขาบอกว่าเออตกปลาอยู่
กำลัง ตอบ ด้วยฮะตอบด้วยครับด้วยความสัตย์จริงฮะอ๋อเขาตอบกลับมาตอบกลับ มาอีก
ก็ไม่ได้เฉลียวใจอะไรก็ ไม่ได้เฉลียวใจก็นึกว่ามาหาปลาเหมือนเรานี่

พอพายโฟมออกไปสักพักหนึ่งผมก็จะไปตกปลา
พอจะไปตกปลา ก็ได้ยินเสียงพายเรือมา พายเรือ
ผมใกล้เข้ามาผมก็ได้ยินจ้อมไปผมก็หันกลับไปมอง
เรือเปล่าครับ เรือเปล่าลอยมา ค่อยลอยมาผมเข้าใจได้ว่ามันคงจะเป็นน้ำไหล หืม
คิดในแง่ดี ครับพอพายมาใกล้ๆเรา ลุก พายยังวางอยู่ด้านข้าง อืม
แต่เรือมันลอยเข้ามาปลาข้างนอกกระโดดเข้าข้างในปลาข้างในกระโดดออกข้างนอก
ในเรือเนี่ยเหรอใช่ครับอยู่ไม่ได้แล้วครับคุณมดดำครับ
ไปแล้วโว้ยไอแอนไปแล้วพายปั๊บพลิกคว่ำเลยครับว่ายเข้าเข้าฝั่งเลยฮะ
โดนเข้าอีกครับดอกนี้ดอกหนักเลย จ่าเลย ผีโอ้โห แล้วคุณหนุ่มว่าน่าจะเป็นอะไร คือนี่คือคุณว่า นี่เป็นผีแน่นอน
แล้วสรุปเคยไปถามมาว่ามีคนอื่นเจอกันบ้างไหม ทุกคนเจอหมดตรงบ่อนี้ใช่ไหม
บ่อนี้เจอครับเจอก็จะมีเหตุการณ์ด้วยฮะหลังจากนั้นก็จะมีเหตุการณ์ หลายอย่างเกิดขึ้น
นักแสดงประสบอุบัติเหตุบ้าง จมลงไปในน้ำดำไม่เจอบ้างอะไรประมาณนี้ครับ
แค่นั้นยังไม่พอเห็นบอกตัวคุณเองเนี่ยนะฮะยังมีประสบการณ์วิญญาณออกจากร่าง ครับ
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผม ตกใจมากตกใจตัวเองซึ่งมันเกิดกับตัวเองเห็นตรงเลย
เราก็จะแสดงสองที่วันนั้นแสดงเสร็จปุ๊บก็บ่ายแก่
ก็รู้สึกว่าเพียก็อาบน้ำนะครับ
ด้านล่างเข้ามาใช้ประโยชน์เป็นห้องแต่ละห้อง
แยกเป็นออฟฟิศบ้างเป็นห้องซักผ้าบ้าง
เป็นห้องล็อกเกอร์ผู้หญิงผู้ชายนะครับ
แล้วก็จะสร้างด้วยอลูมิเนียม
เฟรมต่างๆจะเป็นอลูมิเนียมเวลาเปิดดันปุ๊บ
มันก็จะได้ยินเสียงเอี๊ยดนะครับ

วันนั้นหลังจากที่แสดงเสร็จผมก็อาบน้ำ

เป็นล็อกเกอร์ใหญ่ประมาณสักประมาณสักขนาด

แล้วก็จะมียกพื้นสูงขึ้นมาจากพื้นล่างหน่อยหนึ่ง
พอที่จะเอาหัวไปนอนได้แล้วก็ปิดประตู

ทุกคนที่อยู่ในห้องล็อกเกอร์
ก็ต่างคนก็ต่างเสร็จภารกิจของตัวเองก็ออกทยอยกันกลับ
ผมหลับไปตอนไหนไม่รู้ผมรู้สึกได้ยินเสียง
ก็จะมีคนเดิน คนนี้ชื่อสำเริง
เป็นรอปภของบริษัท

หลังจากนั้นก็มาถึงห้องล็อกเกอร์ผู้ชาย

พอผมพอเขาเปิดประตูลั่นปุ๊บเราก็ได้ยินเสียงแล้ว
สำเริงก็พูดว่าพี่แอน ไปหรือยัง พี่แอนไปหรือยัง ไปกับผมไหม
ถ้าพูดอย่างนี้ ผมก็พูดบอกว่าสำเริงไปก่อน ไปก่อนเถอะไม่ต้อง ไม่
ต้องรอไม่ต้องเป็นห่วงเดี๋ยวพี่ไปเองเดี๋ยวพี่ตื่นแล้วเดี๋ยว
พี่ออกไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก็จะไป แน่นะไม่ไปกับผมจริงๆนะ
ผมก็นอนต่อไปอีกสักพักหนึ่ง นานเท่าไหร่ไม่รู้มารู้อีกที
หนึ่งคือรู้สึกว่านอนเต็มอิ่มแล้วก็อยากจะลุกพอมองช่องหน้าต่าง

ก็ลุกขึ้นมา ความรู้สึกว่าดันประตูปึ้งลุกขึ้นมานั่ง ครับ
ปึ้ง ว่าจะลุกกำลังจะลุกปั๊บตัดสินใจมองข้างหลัง
ตัวเรายังนอนอยู่เนี่ย ทำยังไงเนี่ย คิดครับ

คิดครับผมคิดเหมือนกันหรือว่าเราตายไปแล้ว

พอลงนอนเสร็จปั๊บผมทิ้งเวลาสักพักหนึ่ง
แล้วผมก็ลองดันประตูเปิดประตูตึ้ง

ความรู้สึกว่าเปิดประตูได้ผมก็ลุกขึ้นมานั่ง
หันกลับไปมองไหม นี่แหละตัดสินใจตรงนี้แหละครับ
ค่อยหันกลับไปมอง อ้าวไม่มีเราละ
แสดงว่านี่เราเข้ามาแล้ว เราเข้ามาแล้วเรากลับมานั่งแล้ว
เป็นตัวตนของเราแล้ว ลง
ก็เลยลุกขึ้นมา เปลี่ยนเสื้อผ้าด้วยความตื่นตนก
เปลี่ยนเสื้อผ้าออกมาปุ๊บแล้วก็ปิดประตูปึ้ง
แล้วก็ล็อกกุญแจห้องขับรถมอไซค์ออกมาหน้าหน้าบริษัท
เพราะความตกใจอารามแล้วก็โทรศัพท์บอกเพื่อน
บอกว่าจะไปนอนด้วยจะไปพักนอนด้วย
เชื่อไหมครับว่าณวินาทีนั้นเพื่อนยังไม่ทันจะตอบเลยครับ
เจ้าจิ้งจกตัวไหนตัวหนึ่งอะครับไม่รู้มาจากไหนฮะ
เดินมาอยู่ตรงหน้าผมแล้วก็จ้องหน้าผมอย่างนี้

ใช่ครับ พอจิ้งจกจ้องหน้าบอกอย่างเงี้ย
แล้วก็ หางก็ค่อยๆ

ทั่วไปที่เราบอกว่าจิ้งจกทักอะครับ
เท่านั้นแหละครับผมเปิดเลยครับ
โยนหูโทรศัพท์ไม่รอแล้วครับ

มันเป็นเหตุการณ์ประจวบเหมาะพอดีที่จิ้งจกทัก

วันรุ่งขึ้นครับมีคนบาดเจ็บ

มีคนบาดเจ็บครับเกิดเหตุการณ์ตั้งแต่โชว์ครั้งแรก
โชว์ครั้งที่สองโชว์ครั้งที่สามทุกคนเจ็บ

เชื่อไหมครับหลังจากนั้น สองถึงสาม ปี

ใช่ครับผมถึงกลับออกจากบริษัทนั้นเลย

แต่ทำไม พูดตอนนี้ เหมือนกับทาง ครูเหมือนแบบ เป็นจริงครับ

มันเป็นแผลในใจหรือไงฮะตอนนี้ เออมัน
มันรู้สึกเหมือนกับว่าเราทำอะไรผิดมา
แล้วก็มันแต่มีรางบอกเหตุ

ต้องออกแล้วก็ต้องบินไปอยู่อเมริกาพักหนึ่ง

ไปเป็นนักแสดงสตันโชว์เกี่ยวกับเรื่อง

อีกเรื่องหนึ่งที่ครูแอ้นจำไม่เคยลืมเลย

ไปเจอกับผีที่ประเทศอินโดนีเซีย

ซึ่งอันนี้แหละเขาบอกเด็ดจริงดุจริง

เกี่ยวกับเรื่องของการสอนสตันโชว์

คล้ายแบบเดียวที่ที่ที่สวนสัตว์นั้น

เวลากลางคืนเนี่ยจะได้ยินเสียงดนตรี

ดนตรีเป็นคล้ายกับดนตรีประจำชาติเขาครับ
เหมือนถ้าเป็นบ้านเราก็จะเป็นดนตรีไทย
ดนตรีไทยเป็นเสียงปี่เสียงละนาดเสียงอะไรพวกนี้
แต่อันนั้นก็คือเป็นเป็นดนตรีพื้นเมือง
แล้วดังมาจากห้องมุก
หลังจากที่ถัดจากผมไปสามห้องเท่านั้นเอง

แล้วได้ยินเสียงมาจากห้องนั้น

ผมก็เก็บความอึดอัดนี้ไว้ถามคน
ถามพนักงานประมาณสักสองอาทิตย์
ผมก็ถามถามมาเรื่อยก็ไม่มีคนตอบ
จนในที่สุดผมก็ได้คำตอบว่ามันไม่มีอะไร

มีลูกแล้วก็มีแม่แล้วก็มีพ่อ
ผมไม่อยากจะไปลื้อว่าเป็นอะไร
แต่ผมมารู้ตรงที่ว่าคืนนึง
ได้ยินเสียงข้างบนเดินเดินเดินเดินเดินเดินเดิน
จากด้านซ้ายไปด้านขวา
เสียงเป็นเสียงเด็กครับเดินแผ่วปั๊บ
แล้วก็เรียกแม่ไปเรื่อยเรียกแม่
แล้วก็ไปหายไปทางด้านขวา
สักพักหนึ่งได้ยินเสียงเป็นผู้ใหญ่เดิน
ทางด้านขวา ตึกตึกตึกตึกมาทางด้านซ้าย
แล้วก็เรียกเหมือนประมาณเรียกหาเด็ก

ผมว่าเป็นชั่วโมงนะแล้วก็ตะโกนเรียกกัน

ก็จะมีเสียงหนักมาตรงหน้าห้อง

ผมก็ได้ยินเสียงดัง แป๊ก
แป๊กนี่คือกดไฟ

ด้วยสายตาเพราะผมหลับตาอยู่
มันมันเหมือนมีไฟส่องปึ้งขึ้นมา

แต่ได้ยินเสียงเดินออกจากในห้องน้ำ

ก็ค่อยลืมตา ลืมตา

ผมก็รู้สึกอึดอัดผมก็ค่อยมอง
เชื่อไหมครับ หน้ายังกระด้งเลยฮะ
มาใหญ่อย่างนี้เลย ใหญ่มาก
ไอ้หน้ากระด้งเนี่ยมันมาอยู่หน้าผมอย่างเงี้ย
แล้วก็ลูกตานี่ยังก็ลูกตาลนะฮะใหญ่ตาแดง

ผมจะทำไงล่ะครับทุกคาถาที่แม่ให้มามาหมดเลย
ผมตีรังกาตกลงมาข้างล่าง ลงมาเตียงเตียงด้านล่าง

ผีมันตาม อีก มัน ตามเข้ามาครับมันตามเข้ามา
มันตามหน้าเข้ามาอย่างนี้แล้วมันก็จะเอาหน้าเข้ามาใกล้
แล้วก็ค่อยถอยถอยแล้วก็สวดมนต์สวดมนต์
แล้วก็มาจบอยู่ที่นโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควา
ท่องไปเรื่อยไม่รู้ว่ากี่จบกี่จบกี่จบหลวงปู่ทวดครับ
อันเชิญท่านมาช่วยปกปัก รักษาเรา นะครับ อืม
ให้พ้นภัยอันตรายจากพวกสรรพสัตว์ทั้งหลาย
หรือว่าพวกสิงสาราสัตว์พวกที่ตายไปแล้วสัมภเวสีทั้งหลาย
จงออกไปจากชีวิต กู หลับตา ไปไหม
นานเท่าไหร่ไม่รู้ ค่อยลืมตา หายไป
หายไปจริงจริงครับ แล้วผมก็ไปถามพนักงานอยู่แถวนั้นว่า
เออเฮ้ย แบบนี้เคยเจอไหมบอกเฮ้ยจริงมีมีสามคนพ่อแม่ลูก
อ๋อเขาอยู่ตรงนั้น แล้วก็ เสียชีวิตอยู่นั้น อืม ใช่ครับ ใช่ครับ แล้วก็ วันน่าจะประมาณสักอาทิตย์ถัดไปครับ
มีพนักงานมาอยู่ที่นี่แล้วก็เล่าให้ฟังว่าผมเคยมาอยู่ที่นี่แล้ว
แล้วผมก็เจอมันมายืนข้างหลังผมผมกำลังเชื่อมเหล็กอยู่
ผมหันกลับไปเนี่ยไอ้หน้ากระดงเนี่ยมันมาหาผมเลยอย่างนี้เลย
แสดงว่าคนอื่นก็เจอไม่ใช่ เจอเหมือนกันไม่ใช่เพราะผมครับ

เอางี้เดี๋ยวขออนุญาตดูหลวงปู่ทวดที่ห้อยอยู่ที่คอหน่อย
ได้ครับองค์นี้นะฮะเป็นองค์ที่ผมรักมากแล้วก็ติดตัวตลอดเวลา
เป็นองค์ที่ผมได้มาโดยไม่มีเสียค่าใช้จ่ายใดเลยแม้แต่บาทเดียว
เป็นพี่ที่เป็นนักแสดงที่ไปเรียนขี่ม้ากับผม
หลายคนเห็นแล้วก็บอกว่าโอ้โหสวยผมศรัทธา
ผมไม่คิดว่าจะสวยหรือไม่สวยผมคิดว่าผมศรัทธา
ผมอยากถามอย่างนี้เมื่อกี้เรานั่งคุยกันมีอีกเรื่องหนึ่ง
ผมอยากรู้เรื่องของหลวงปู่ทวดเห็นบอกว่าเคยมาเตือนคุณตอนที่คุณจะขับรถชนเหรอ
ก็คือมีอยู่ครั้งหนึ่งหลังจากที่ผมถ่ายดึกเนี่ยนะครับ
มันก็จะเป็นช่วงที่ผมขับรถกลับบ้านใกล้จะถึงบ้านแล้ว
คือต้อง ขับไปที่ กาญจนบุรีที่บอก ไว้ทุกวัน ก็รู้สึกสลึมสลือ ใช่ครับ
ใช่ครับผมแฟนผมก็ไปด้วย แฟนผมก็นั่งข้าง

แต่ว่าผมก็ขับรถก็คือพยายามที่จะให้ให้ถึงบ้าน

หลับครับก็คือมันก็ค่อยนิ่งแล้วก็หลับไป

ก็ได้ยินเสียงกระชากตื่นตื่นตื่น

ก็เสียงคนพูดตื่นนี่แหละฮะแต่ว่า

กระชากให้ลุกขึ้นผมก็สะดุ้งขึ้นมา

ผมก็ไม่อันนี้ก็ใช้วิจารณญาณนะครับ
เพราะว่ามหัศจรรย์กับ ความบังเอิญมันใกล้กันนิดเดียว

ผมก็ถือว่าอันนี้ก็คือเป็นปฏิหาร
ผมเชื่อว่าเป็นปฏิหารของหลวงปู่ทวด

ไม่มีใครรู้มีตัวเรารู้แค่นั้นเอง
คือถ้ามีโอกาสอยากจะไปกราบท่านที่วัดช้างให้

ตอนนั้นผมไปทำงานที่มาเลเซียผมดั้นด้นขึ้นมา

ประสบการณ์นี้กับแฟนก็กลัวครับ
เพราะว่าในในช่วงเวลานั้นมันก็เปลี่ยว

ต้องขอท่านแล้วก็มีรถจริง

มีหลายเรื่องที่แบบเกิดปฏิหารขึ้นกับทางครูเขานะฮะ
เคยอยากคิดเหมือนกันว่าเราทำไมเราถึงผูกพันกับท่าน

อย่างที่บอกว่าในบุภเพสันนิวาสบทของเขาเนี่ย

ไปรับบทชีปะขาวคือท่านมีตัวตนจริงได้มีการกราบ
หรือว่าบวงสวงหรือไหว้ท่านขออะไรท่านก่อนไหมฮะ
ด้วยตัวผมเองเนี่ยผมเป็นคนที่นับถือเกี่ยวกับเรื่องนี้
เพราะเราเป็นคนพุทธศาสนาพุทธนะครับ
แต่ก็ไม่ได้งมงายในเรื่องของของสิ่งที่ไม่เห็น

ตัวผมเองเนี่ยผมไม่ได้ไปถึงกับไปตั้งสารไหว้อะไร

ถ้าเกิดว่าลูก มีสิ่งที่เราสามารถที่จะสื่อได้
ก็ขอให้ท่านเนี่ยบอกให้เราเล่นแบบนี้นะแสดงอย่างนี้นะ
แล้วก็ เอาพวงมาลัยไปไหว้
พี่ใหม่บอกว่าตรงนี้ต้องไหว้ เห็นบอกว่า

ครูก็เคยไปตามหาตามรอย

ไปตามรอยพระอาจารย์ชีปะขาวครับเขาบอกว่า
ท่านเนี่ยเป็นผู้ที่มีวิชาอาคมแกร่งกล้า
แล้วก็วิปัสนาเนี่ยถือว่าเป็นเลิศมากเลย
มีพลังจิตนะฮะแล้วก็แน่นอนว่ามีตัวตนจริง

เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเราไปมูกันที่วัดศรีสุดารามกันเลยฮะ
อาจารย์ครับ รูปปั้นของท่านพระอาจารย์ชีปะขาวเนี่ยที่เป็นรูปชี้นิ้วเนี่ย
ให้ชี้นิ้วมาเนี่ยมาถามว่าใครจะมาขอพรเพื่อจะ ประสบความสำเร็จอะไร อืม
ท่านก็จะได้อาประสิทธิ์ประสาทพรให้ ครับผมครับ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร
มูไนท์ มูไนท์ช่วงนี้ตามครูแอนของเราไปที่วัดศรีสุดารามวรวิหารย่านคลองบางกอกน้อยกันครับ
วัดศรีสุดาราม ซึ่งเป็นวัดเก่าแก่สร้างขึ้นตั้งแต่ครั้งสมัยกรุงศรีอยุธยาครับ
กราบนมัสการครับพระคุณเจ้าครับ ผมครับครับพระคุณเจ้าครับผมก็อยากจะขอเรียนสอบถามเกี่ยวกับประวัติวัดศรีสุดารามแห่งนี้นะครับว่ามีประวัติพอสังเขปอย่างไรบ้างครับผมเชิญพร
เจริญพร วัดศรีตุนาราม เดิมทีชื่อว่าวัดชีปะขาว หรือว่าวัดชีผ้าขาว วัดนี้ได้สร้างขึ้น สมัยปลายกรุงศรีอยุธยา
จนกระทั่งมาถึงในสมัยรัชกาลที่หนึ่งก็วัดนี้ปรากฏว่าชำรุดทรุดโทรมลงไปมาก พระองค์ก็เลยทรงพระราชทานให้กับสมเด็จพระพี่นางเธอกรมพระศรีสุดารักษ์
ได้มา เป็นประธานซ่อมบูรณะไปสังขรณ์ วัดชีพระขาวในสมัยนั้น ครับ
จนกระทั่งเวลาผ่านไปจนถึงรัชกาลที่สี่แม่น้ำคลองบางกอกน้อย ได้ไหลเซาะตลิ่งจนมาถึง ด้านหน้าของพระอุโบสถ
พระองค์ได้ทรงพระราชทานให้กับ กรมวัง มาปฏิสังขรณ์ใหม่ ครั้งหนึ่งอ๋อครับผมครับ

สังขรณ์ใหม่ครั้งหนึ่งย้ายอุโบสถ
พระองค์ได้ทรงพระราชทานวิสุงคามเสมา
ยกขึ้นเป็นพระอารามหลวง
ครับผม ชนิด วรวิหารพระรามหลวงชั้นตรี
จนกระทั่งถึงทุกวันนี้
และตอนนี้นะครับผมก็ได้นำพาทุกท่านมาพบกับอาสม
ซึ่งด้านในนะครับได้ประดิษฐานนะครับรูปของพระอาจารย์ชีวขาว
เรื่องราวมีอยู่ว่าย้อนกลับไปนิดนึงนะค
ตั้งแต่วันที่ สิบสาม เมษายนนะครับ ปีนี้เอง

ละครบุพเพสันนิวาสนะครับที่ on air อยู่
กำลังโด่งดังเป็นที่รู้จักกับทุกๆคนเลยนะฮะ
ผมได้มีโอกาสมาตามรอย ท่านอาจารย์ชีปะขาว
ในความเชื่อของผมนะครับ
พระอาจารย์ชีพขาวนะครับ

เก่งกล้าในเรื่องของ เวทมนต์นะครับ

ตั้งแต่ที่ตกทอดมาเป็นบรรพบุรุษ
ไม่ว่าจะทั้งในเรื่องจริงแล้วก็ในเรื่องของ ละคร
เพราะว่าท่านนะครับได้ตามไป ฝรั่งเศส

แล้วก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นนะครับในระหว่างทาง
ไม่สามารถที่จะเอาเรือเข้าเทียบท่าได้

แล้วท่านก็นะครับสามารถที่จะทำให้เรือนั้น
รอดพ้นจากเหตุการณ์นั้นได้
สามารถที่จะเข้าไป
เจริญสัมพันธไมตรีกับประเทศฝรั่งเศสได้
ตามที่เราเข้าใจในประวัติศาสตร์
ผมถือว่าอันนี้เป็นเหตุการณ์ที่
น่าจดจำแล้วก็บันทึกไว้นะครับ

เป็นเหตุปัจจัยที่ทำให้ให้ ได้มีการ ปั้นรูป

ตอนที่ขณะที่กำลังถวายน้ำสงฆ์
พระสงฆ์เนื่องในวันสงกรานต์พอดี
แล้วก็เป็นดำริของพระเดชพระคุณหลวงพ่อว่า

ว่าเริ่มทีว่าเป็นชีปะขาว
ชีพระขาวเนี่ยเป็นผู้ สร้างวัดขึ้น
พระเดชคุณหลวงพ่อก็เลย ได้ไปสร้างรูปปั้น
โดยจินตนาการ ของชีพขาว ครับผม
เอามาประดิษฐานไว้ที่นี่เพื่อให้
นึกถึงคุณูปการของท่านได้สร้างวัด
เป็นคนแรก จนกระทั่งทุกวันนี้

ครูแอนได้ตามรอยมา

รูปปั้นของท่านพระอาจารย์ชีปะขาว

ก็คือจากดำริของ
พระเดชพระคุณ พระเทพประสิทธิมนต์ ท่านเจ้าวาดว่าท่านพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ครับผม
เพื่อจะ ประสบความสำเร็จอะไร
ก็ให้เอาหน้าผากไปแตะที่ปลายนิ้วท่าน

เดี๋ยวมาเป็นต้นแบบของ ท่านอาจารย์ชีปะขาว
ตกใจละคนกับปิติ นะครับว่าเออ
เรา นะครับหนึ่ง ได้มีโอกาส ถ่ายทอด
แล้วก็ได้เป็นต้นแบบที่จะอยู่คู่ชั่วลูกชั่วหลาน
คู่แผ่นดินไทยให้ลูกหลานได้มากราบไหว้บูชา
แล้วก็มาขอพรท่านรู้สึกเป็นปิติมากๆครับผมครับ

สิ่งหนึ่งที่พี่ยึดเหนียวจิตใจก็คือ
บุรพกษัตริย์เอ่ยประวัติศาสตร์เอ่ย ใช่ครับ
ทำให้พี่ได้เป็นเจ้าพ่อละครพีเรียดด้วยหรือเปล่าเกี่ยวไหม ก็มีคน

เห็นว่าถ้ามีงานพีเรียส

ก็จะเป็น ขัดเกวียนไม่ได้
ก็คือเรื่องแบบนี้นี่ต้องบอกคุณผู้ชมครับว่า

ขอบคุณครับ ครับผม
คุณมดดำเวลามีงานพิธีกรรมทางศาสนา
เขาบอกว่าใครไปร่วมงานร่วมพิธีงานบุญเนี่ย

เหมือนกับคุณไปทำบุญเห็นสมมุติคุณไปทำบุญอย่างนี้

เป็นงานที่มีบุญบารมีก็ถือว่าเป็นการสะดอกเคาะเป็นการเสริมมงคลให้กับชีวิตแหละ
บอกเลยนะครับว่าคนไปงานนี้เนี่ยมหาศาลมากเรียกว่าไม่มีที่ยืนเลยนะ
ครับงานนี้จัดขึ้นที่กรุงเทพนี่แหละแต่จะเป็นที่ไหนคนไปมูกันเยอะขนาดไหน
บรรยากาศที่คลาคล่ำไปด้วยผู้คนนับพันนับหมื่นคนนี้
คือสถานที่ที่จัดพิธีมหาพุทธบารมีซึ่งได้มีขึ้นในวันที่สิบเดือนสิบที่ผ่านมา
โดยพิธีมหาพุทธาภิเษกนี้มีความเข้มขลังเป็นอย่างมาก
เนื่องจากในงานมีการนิมนต์พระสังฆราชสิบรูปจากหลากหลายประเทศมาร่วมพิธีในครั้งนี้ด้วยครับ
ได้ทูลเชิญนิมนต์ประสงค์มุกหรือพระสังฆราชเนี่ยมาร่วม ทำพิธีปลุกเสกเนี่ยทั้งสิบรูปด้วยกันนะครับ
แล้วก็บังคลาเทศนะครับ วัตถุประสงค์ในการจัดงานในครั้งนี้ก็เพื่อหาทุนสร้างโรงพยาบาล
สมานรัตนารามนะฮะงานพิธีนะฮะพุทธาภิเษกตอนนี้ก็มีการปลุกเสก
เหรียญผงธูปนะฮะที่เป็นมวลสารของ การบูชาพระอาจารย์ธรรมโชติเนี่ย
มีเหรียญทองเหรียญเงินเหรียญนาคนะครับแล้วก็มีกังหันดูดซับนะฮะ
แล้วก็มีกำไลเลสข้อมือเนี่ยมีทั้งทองและเงินนะฮะ
แล้วก็ ลูกแก้วนะฮะหัวใจเศรษฐีนะฮะเข้าร่วมพิธีพุทธาภิเษก
อันนี้ก็หลังจากหักค่าใช้จ่ายแล้วก็จะมีการร่วมบุญกับทางวัดสมานรัตนารามนะฮะ
ดีใจฮะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการ สร้างประโยชน์ให้กับสังคมครับ
สิ่งที่พี่มาครั้งนี้อันนี้คือเสริมสิริมงคลให้กับตัวเอง
อยากให้ทุกคนมาด้วยซ้ำเพราะว่า เงินทั้งหมดเนี่ยเอาไปทำโรงพยาบาลเนาะ
พี่ก็เลยมองว่าเฮ้ยพี่ได้พี่ได้บุญสองต่อ
เวลาที่ที่เรามีปัญหาหรือว่ารู้สึกไม่ดีในหลาย ๆ เรื่อง เพราะพี่ทำธุรกิจด้วย
พอเราไปมันจะมีคาถาที่เราให้เราสวดใช่ไหมคะ แล้วเราก็ไปลูบที่แผ่นผ้ายันนะคะ
รู้สึกมีพลังมันทำให้หลายๆอย่างกลับกลายเป็นดี
ที่บ้านมีผ้ายันค่ะ แล้วก็กังหันวันนี้ค่ะที่ปลุกเสก
ปัดเป่าสิ่งเลวร้ายออกไป หรือว่าเราขอพรปัดเป่าสิ่งดีๆเข้ามาหาเราอย่างเงี้ยค่ะ

มีความเชื่อมีความศรัทธาในอาจารย์ไพโรจน์ครับแล้วก็พระอาจารย์ธรรมโชติเนี่ยครับความศักดิ์สิทธิ์ของผ้ายัน
แล้วก็เราด้วยทำความดีทำให้เราคิดบวกมากขึ้นนะครับ มีเจออุปสรรคปัญหามาก็ สามารถฝ่าฟันไปได้อย่างเงี้ยครับ
นอกจากพิธีพุทธาภิเษกครั้งยิ่งใหญ่แล้ว ในงานนี้ยังได้อิ่มบุญจากการฟังบทสวดมนต์
โดยแม่ชีอนิเชยหญิง ภิกษุณีจากประเทศเนปาลคลอเคล้ากับเสียงขลุ่ยของอาจารย์ธนิตศรีกินดี
ศิลปินแห่งชาติ ซึ่งในขณะเดียวกันอาจารย์ไพโรจน์ รื่นวิชา ก็ได้วาดมหายันรวย
เป็นรูปองค์พญานาคลวดลายคล้ายเลขแปดเชื่อกันว่า
เป็นการเข้าถึงความสำเร็จของชีวิต ความสมบูรณ์พูนสุขของชีวิตนั่นเองครับ
ขออวยพรให้กับท่านผู้ชม ทุกท่านนะครับว่าคิดสิ่งใดก็
ขอให้สมความปรารถนานะฮะเงินทองไหลมาเทมาครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข
นะครับ สวัสดีครับ

พลังศรัทธานี่ถือว่าเป็นอนุภาพที่ยิ่งใหญ่จริงนะ
ถ้าเราเชื่อเราก็ทำตั้งมั่นอยู่ในความดี
เขาก็ต้องเสริมสร้างให้คุณเป็นคนดีแล้วก็ได้แต่สิ่งดีเหมือนกันฮะ

เรื่องราวของคุณอาจจะมาเป็นส่วนหนึ่งในรายการของเราก็ได้ฮะ
ถูกต้องครับวันนี้นะครับเวลาของเราหมดแล้วนะครับ
เรื่องที่นำเสนอไปในค่ำคืนนี้คุณจะเชื่อก็ได้หรือไม่เชื่อก็ได้นะครับอยู่ที่ใจของคุณเลย
วันนี้นะครับหมู่ตัวพ่อหมู่ตัวแม่และหมู่ขั้นเทพลาไปก่อนนะครับ

วันนี้ไปกันก่อนนะฮะสวัสดีครับ สวัสดีครับ